สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สวัสดี ค่ะ ข่าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ ดังไหม อืมนะ เยอะมากจริงๆวันนี้วันจันทร์ค่ะ ให้เยอะไปก่อน ครับผม
เราก็ได้ผ่านพ้นพระราชพิธีในช่วงที่ทุกคนรวมใจกันเลยอยู่ในเหตุการณ์นี้นะคะ
แล้ววันนี้ค่ะท่านนายกก็ขอบคุณคนไทยหลังจากที่เสร็จสิ้นงานพระราชพิธี
และขอยึดคำสอนของในหลวงราชการที่เก้าสืบไปนะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชากล่าวขอบคุณหน่วยงานทุกแขนงและประชาชนคนไทย
ทั้งประเทศที่ร่วมจัดงานพระราชพิธีอย่างสมพระเกียรติสูงสุด
ในวันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
เปิดเผยถึงงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรที่เพิ่งผ่านพ้นไปอย่างสมพระเกียรติสูงสุด จากความร่วมมือของทุกฝ่าย
วยงานและประชาชนคนไทยทุกคน รัฐบาลและคณะกรรมการอำนวยการจัดงานขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดสร้างพระเมรุมาตร ราชรถในพระราชพิธี รวมถึงภูมิทัศน์ ซึ่งเป็นที่ประทับใจแก่พระประมุข
พระราชวงศ์ประมุกและผู้นำรัฐบาลนานาประเทศ
ที่มาร่วมงานในพระราชพิธีได้มีการกล่าวถึงและชื่นชมไปทั่วโลก
รัฐบาลต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจพลเรือน
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเตรียมงานการฝึกซ้อมกระบวนพระราชอิสริยยศ
การต้อนรับดูแลอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนกว่า สิบ ล้านคน
หลั่งไหลเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพกันในตลอดเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา
รวมทั้งการดูแลความสงบเรียบร้อยในทั่วราชอาณาจักร
โดยเฉพาะในอนาบริเวณพระเมลุมาตรพระเมลุมาตรจำลอง
วางดอกไม้จันทร์ในจุดต่างๆตลอดจนการพิธีนั้นเสร็จสิ้นลง
อกจากนี้ต้องขอขอบคุณจิตอาสาที่เสียสละช่วยเหลือ
และพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก
ที่ร่วมกันจัดกิจกรรมและปฏิบัติตามคำเชิญชวน
หรือร้องขอของทางราชการตลอดจนสื่อมวลชนนักกีฬาและศิลปิน
ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาให้จัดนิทัศกาลพระเมลุมาตร
ตั้งแต่วันที่ สอง ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้
ณบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงรวมระยะเวลาหนึ่งเดือน

อย่างไรก็ตามแม้ว่างานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพจะเสร็จสิ้นลงแล้ว
แต่พระบรมราชวาสศาสตร์พระราชาและโครงการพระราชดำริ
กว่า สี่พัน โครงการของในหลวงราชการที่ เก้า
จะยังเดินหน้าต่อและยึดเป็นพระบรมราชานุสร
และเป็นมงคลแก่ตนเองและเป็นของพลังแผ่นดิน

ก็เรียกว่าทุกส่วนทุกฝ่ายก็ร่วมมือร่วมใจกันในพระราชพิธีครั้งนี้

ไปเฝ้าจุดตรงข้ามวัดบวรนะคะ ก็มีคน ค่ะ
ก็ยังมีจิตอาสาที่ที่ทุกคนจะมาร่วมใจกันทำดีมีจุด
ข้าวสารถุงเล็ก ๆข้าวสารไร้สารอย่างเงี้ยค่ะพี่คือจิตอาสาเนี่ยทำงานกันหนักมากจริงๆเลย อืม ถูกต้องนะครับเพราะว่า อย่างล่าสุดเนี่ยนะฮะรู้สึกว่าจะมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นเหมือนกัน พื้นที่เนาะ
ก็จะมีเรื่องของที่มีการแชร์รูปออกไปนะครับ

ตามท้องถนน อะไรเงี้ยนะฮะคืออย่างนี้คือเท่าที่ผมได้มีการติดตามข่าว อ๋อนั่นมันเกิดขึ้น
อันนี้คือจริงเท็จประกันใดผมไม่ทราบแต่เท่าที่เห็นทางคุณท็อปดารณีนุชคุณหยวนเอง
ก็ได้มีการออกมาบอกนะฮะ เขาอยู่ในเหตุการณ์ ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะภาพขยะเหล่านั้นที่มีคนไปถ่ายมาเนี่ยแล้วก็มีการไปแชร์ไปว่า
ประชาชนที่ไปร่วมงานในวันนั้นเนี่ยนะฮะไปทิ้งขยะเอาไว้แล้วก็ไม่เก็บเนี่ย
จริงแล้วเขาก็ได้มีการบอกมาแล้วนะครับว่าขยะพวกนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของทางทางอา
สาทางจิตอาสาเนี่ยเขาบอกว่าประชาชนที่ไปเนี่ยไม่ต้องเก็บนะเดี๋ยวเขาจะเก็บเอง
เป็นเพราะว่าเขานั่งรอเพื่อจะเข้าคิวจุดคัดกรองแล้วเขาก็จะเรียกพอเรียกบางครั้งเนี่ยจะอย่างรวดเร็ว
แล้วเขาก็จะก้มลงเก็บบอกไม่ต้องเก็บเดี๋ยวจะเก็บให้ก็มีคนไปแคปรูป
ซึ่งเป็นอนาบริเวณไม่เยอะแล้วเขาก็ไม่ได้ทิ้ง
แต่กลายเป็นแชร์แล้วก็กล่าวหากันว่าทิ้งขยะเกินเก่าใช่ไหมคุณหนุ่ม
รวมถึงทางจิตอาสาเองเขาก็ได้มีการบอกนะครับบอกว่าเขาเข้าใจประชาชนที่มาร่วมงานในวันรูป
มหาวิทยาลัยในวันนั้นนะฮะว่าต้องเดินทางมาไกลแล้วบางคนก็ต้องมาอยู่ตรงนั้นเนี่ยสอง
วันสามวันเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคงเหนื่อยเพราะฉะนั้นกลับเถอะเดี๋ยวจิตอาสาเนี่ยจัดการให้เองเขาก็เลยกลับไง
แต่จริงในพื้นที่แต่ละพื้นที่ก็จะมีแบบเจ้าหน้าที่ที่เป็นจิตอาสาช่วยแบบเก็บอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
แต่บางทีมันอาจจะมีบ้างเพราะว่าจำนวนคนเยอะ อัตรามันก็อาจจะมีโอกาส
แคปรูปในช่วงก่อนที่เขาจะมาเก็บแล้วก็กล่าวว่าโจมตีกันว่าคนที่ทิ้งเนี่ยไม่ไม่มาทำทำแบบนี้

แล้วก่อนจะแชร์อะไรเรา ต้องฉุกคิดสักนิดนึง
เยอะนะเรื่องนกที่บิน
นี่ก็มีเหมือนกันเรื่องนกที่บิน

ที่บินตอนนั้นที่ที่มีการแชร์ออกมานะฮะ
ก็หลายคนก็จะบอกว่าเป็นเรื่องของความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้น

แต่ก็จะมีบางคนก็อาจจะมาสวนเหมือนกันว่า

เป็นเรื่องจิตใจก็ได้ดังนั้นใครคิดอะไรเป็นเรื่องของแต่ละคน
จะเป็นวิทยาศาสตร์หรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ฉันว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นเวลานั้น
ถูกผมรู้สึกเป็นเรื่องมหัศจรรย์จริง
เป็นพระบารมีของพระองค์ท่านจริงนะฮะ
หลายคนก็มีเมียนะที่ออกมาพูดว่าแบบ
โอ๊ยแบบทำไมอย่างอะไรอย่างนี้นะ
พูดได้แต่อยู่ในพื้นที่ตัวเองไม่ต้องโจมตีคนอื่นรถเมย์ว่าดีที่สุด
คุณอาจจะใช้สมองในการกันกรองในการคิดที่จะออกมาเป็น
แต่พวกเราที่เชื่อเราใช้หัวใจในการคิด
หัวใจในการคิดเพราะเรายังไงเราก็ยังเชื่ออย่างนั้น โอเคไปเรื่องอื่นบ้างเดี๋ยวขึ้น นะถูกต้องค่ะ ดูสถานการณ์ถูกค่ะ มาดูสถานการณ์คืบหน้า
ในเรื่องของน้ำท่วมกันบ้างนะคะตอนนี้ต้องบอกเลยว่า
อีสานน่าเป็นห่วงมากเลยทีเดียวขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกก็สั่งระดมกำลังพล
ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมใน ยี่สิบสอง จังหวัดนะคะ
ก็มีทั้งภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
แล้วก็ถ้าจะเป็นอัปเดตในจังหวัดกาลสินตอนนี้เนี่ยนะคะ
พบว่าระดับน้ำก็ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ระดับน้ำสูงขึ้นอีกประมาณสองเซนติเมตรค่ะ
ชีตอนนี้ก็ซึมเข้าคันผนังกั้นน้ำหลายจุด
เจ้าหน้าที่และชาวบ้านก็เร่งมือนำกระสอบทราย
แนวกั้นน้ำเพื่อจัดเวรยามเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
ระดับน้ำท้ายเขื่อนทรงตัวอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่หกแล้วนะคะ
แต่พื้นที่เหนือเขื่อนและท้ายเขื่อน

ส่งผลให้สี่อำเภอในอำเภอมโนรมอำเภอวัดสิงห์
อำเภอเมืองชัยนาฏและอำเภอสัพพยา
ต้องประสบปัญหาถูกน้ำท่วมกว่า สี่พัน หลังค่ะ
โดยอำเภอที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด
ก็คืออำเภอสัพยาระดับน้ำตอนนี้สูง สามสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะคะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดมะปราง
ก็ต้องทำหนังสือขอเลื่อนเปิดเทอมออกไปอีกหนึ่งสัปดาห์ด้วยกัน

คิดว่ามีเฉพาะภาคกลางอ๋อมีภาคอีสานหลายจังหวัด

เจ้าหน้าที่ก็เร่งซ่อมแซมผนังกั้นน้ำคลอง
ของสำนักชลประธานที่ หก ขอนแก่น
หลังจากที่ถูกกระแสน้ำจากลำน้ำพองกัดซ้อ
ขาดเป็นระยะทางกว่า สามสิบ เมตรค่ะ
ทั้งนี้คาดว่าไม่สามารถ น้ำแรง
ผนังกั้นน้ำเสร็จได้ภายในสองวัน
เนื่องจากมันเป็นเส้นทางสัญจรหลักของชาวบ้านด้วย
ทั้งนี้ตำบลที่ได้รับผลกระทบหนักเลยนะคะ
ขณะนี้ก็คือพื้นที่ตำบลพระรับตำบลมึงเนียม
ที่ถูกน้ำท่วมมีปริมาณสูงขึ้นเฉลี่ยวันละ สามสิบ เซนติเมตรค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งทำการสูบน้ำ

เพราะว่าวันนี้ค่ะเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แล้วก็หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
พร้อมกับคณะก็ได้เดินทางไปเยี่ยม
แล้วก็มอบถุงยางชีพให้กับผู้ประสบปัญหาอุทธกภัย
ในพื้นที่อำเภอวิเศษชายชาญ
อำเภอใช่ที่อ่างทองนะคะ

ที่จะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมประชาชน

ถูกค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนมาอีกนะคะ

ส่งผลให้ฝนตกหนักในหลายพื้นที่เลย

ความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง
มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกอย่างช้า
ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามันค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นประจวบคิริขันชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช
ทะลุงสงขาระนองพังงาภูเก็ตและก็กระบี่

คือคือที่ดินที่ดินเขาอยู่ที่ชุมพรค่ะคุณรถเม

พี่เขาฟังเขาฟังพ่อของเขานิ่งมากเห็นไหม

ต้องดู สามสิบเอ็ด ตุลาถึง สาม พฤศจิกายนนี้
คุณยังเป็นที่เปล่าอยู่

ก็แสดงว่าที่คุณดีอุดมสมบูรณ์
คุณควรจะดีใจไม่ใช่เป็นทะเลสา
ถ้าตกอย่างนี้บ่อยแล้วยากคือผมคงต้องไปไถเอง
โอเคนะครับมาเรื่องนี้ ก่อนก่อนจะเข้าเรื่องนี้คุณมาเขาจะกลับมาหาเราไหม โอ้เขาต้องมาเคลียร์นะประเด็น
ผมอยากจะถามพี่ผู้ชายคนนี้มากตอนที่จุงมือพี่ม้า
ว่าตอนปล่อยมือหนังพี่ม้าติดมือมาด้วยหรือเปล่า

เขากลับมาเอวเล็กใส่เสื้อไซส์
อืมคนมีความรักนะ
ไซส์หกเขาลงมาไซส์สี่เลย

แล้วนะครับ กลับมาแล้วกลับมาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาค่ะ

สิคลัง นึกว่าจะคลั่งพี่นึกว่าพี่ม้าคลั่งโถ
คุณคะตกใจหมด

มีการแฮชแท็กนะครับเป็นคำว่า
อ้ายมีเหตุผล
เขาบอกมาแรง มากติด ท็อปเลยอ้ายมี เหตุผล
กรมบัญชีกลางสั่งตรวจสอบปมดราม่านะครับในแบบหนุ่มถือบัตรคนจนทั้งที่มีชีวิตหรูหรากินดีอยู่ดี

นั่งอยู่ในร้านกาแฟชื่อดังพร้อมกับวางบัตรคนจน

เหตุใดยังสามารถถือบัตรคนชนได้อยู่ด้วย

ไม่รู้ นี่ไงของเขาเลยของเขาเลยเหมือนกับไปแจ้งอะว่าตัวเองมีรายได้น้อยถึงจะได้บัตรนี้มาที่เราเสนอข่าวอยู่ตลอด เขาอาจ ใช่แต่ว่าทำไม
จะที่มาของของเงินเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บันทึก ใช่เขาก็อ้างได้ เมาแล้ว ชื่อตัวเอง ไม่ได้แบบลง เขายืมมาถ่ายรูปเฉย นั่น นี่ มาฟังล่าสุดนะฮะนางสาวสุทธิรัตน์รัตนโชตินะฮะ
ท่านเป็นอธิบดีกรมบัญชีกลางได้มีการรายงานนะฮะรับรายงานนะฮะในกรณีดังกล่าวนะครับบอกว่าพร้อมกับนำเรื่องนี้เนี่ย
ไปตรวจสอบหาข้อเท็จจริงเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากภาพที่เปิดเผยนะฮะว่าระบุชื่อบนบัตรไม่ชัดเจน หากว่าตรวจสอบพบว่าบุคคล อืม
ดังกล่าวไม่ได้เข้าข่ายที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ย
ทางการก็จะดำเนินการระงับสิทธิในการใช้บัตรนั้นทันทีเลย
ทั้งนี้เนี่ยอธิบดีกรมบัญชีกลางเนี่ยนะฮะชี้แจงขั้นตอนการตรวจสอบผู้ที่จะใช้บัตรคนจนเนี่ย
เป็นหน้าที่ของสำนักงานนโยบายทางเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.
ซึ่งจะคัดกรองคุณสมบัติของผู้ที่เข้าข่ายนะฮะ
แล้วก็เหมาะสมกับการที่ได้รับสิทธิ์นี้
เป็นผู้ที่ได้รับการพิจารณาตามเงื่อนไขของผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไป
เป็นผู้ว่างงานหรือมีรายได้ไม่เกินหนึ่งแสนบาทต่อปี
ก็ฉีดเฉลี่ยตกประมาณสัก เจ็ดพัน นะเดือนหนึ่งนะ เจ็ดพันอย่างเงี้ย ต่อเดือน

ไม่มีทรัพย์สินทางการเงินหรือถ้ามีทรัพย์สินทางการเงินดังกล่าว
จะต้องมีจำนวนรวมทั้งสิ้นไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะฮะ
ไม่เป็นเจ้ากรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ตามกฎหมาย
คือที่ดวงที่ดินต้องไม่มีชื่อ
ขณะที่ในแบบหนุ่มคนนี้นะฮะแม้จะได้ลบโพสต์นี้ไปแล้วนะฮะ
ปรากฏว่าก็ยังไม่ได้มีการยืนยันสถานะของตัวเองว่า
เป็นเพียงคนบ้านนอกที่เข้ามาอยู่ในเมืองกรุง
ฐานะที่บ้านยากจนจริงและพร้อมกับให้ตรวจสอบสถานะการเงิน
ปัจจุบันยึดอาชีพรีวิวสินค้าทางโซเชียลเท่านั้น
ส่วนที่โพสต์ชีวิตหรูหลาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่า
บางครั้งเนี่ยเขาก็ไม่ได้ซื้อเองเขาไปกับเพื่อนเขา
คืออะไรเขาไปกับเพื่อนแล้วก็ขอยืมเพื่อนมาถ่าย
หมายถึงว่ากาแฟหรู หรือของนาฬิกงนาฬิกาโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังได้มีการสำรวจต่อ
สำหรับกระแสวิพักษ์วิจารณ์ในกรณีดังกล่าวได้มีการพบว่า
แรงมากนะครับ เนื่องจาก ใน Twitter เนี่ยนะฮะมีแฮชแท็กคำว่า แรง มาก
อ้ายมีเหตุผลนะครับโดยถูกนำมาใช้เปิดโปรงในแบบหนุ่มในกรณีนี้อย่าง
ดุเด็ดเผ็ดมันเลยนะครับมีการขุดคุยว่าข้อความเก่าๆ
รวมทั้งภาพไลฟ์สไตล์เก่าๆนะฮะในบางครั้งก็พบว่าเป็นการ
หยิบเอารูปคนอื่นมาโพสต์เป็นชีวิตของตัวเอง
อย่างไรก็ตามนะฮะจากกรณีดังกล่าวเนี่ยนะครับหลายคนมองว่าเป็นจุดบอดของโครงการนะฮะ
ถือบัตรคนจนเพราะในแบบหนุ่มทำงานฟรีแลนซ์
ไม่มีงานประจำทำให้ไม่อาจจะตรวจสอบสภาพคล่อง
แล้วก็รับจ่ายทางด้านการเงินได้อย่างชัดเจน
ไม่มีที่มาของรายได้รับเป็นงวดไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ก็ไปบอกว่าตัวเองมีรายได้ไม่ถึงหนึ่งแสนบาท
ก็เลยได้บัตรนี้มาแต่เขาจะไปใช้รายได้นี้

คุณม้าคุณม้ากลับมาไทยจะมีน้องไหม
ฮะ
ท้องตรงไหนท้องตามแขนอย่างนี้เหรอ ท้องแขน
นี้เหรอ เหมียวจะไม่ยุ่ง ค่ะ รถเมย์ก็จะไม่ยุ่งเพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไร

พี่ม้าไม่น่าจะคลอดออกมาเป็นไข่

ทำตัวเหมือนเด็กเนาะทำแบบเปิดนิดเปิดหน่อย

แม่เขาอยู่ในวงการไม่ได้ รีบกลับมาทำงานนี่อย่าไปสนใจเรื่องอื่น
โพสต์ทุกวันเลยนะในไอจี คุณแม่เนี่ยตัวเนี้ย
มีคนโทรมาตามแล้วก็มีคนไปรอเฝ้าที่นู่นนะคะ
อ๋อเหรอวันนี้เหรอ รอเฝ้าเลยเหรอ โอ้โห รอเฝ้าเลย พี่ออกเป็นหลัก
คนคิดถึงคุณแม่ม้าไม่ได้หรอกเขาต้องอยากรู้อยู่แล้ว

ข่าวนี้ ข่าวมา พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องมะเร็ง พักพักพัก อะไรฮะ วันนี้แหละ

เนี่ยเพราะทุกคนก็รู้สึกว่ากิน
ตายแล้ว ขอโทษครับผมหลุดคำ กินอยู่หรือเปล่าใช่ไหม เพราะว่ากินด้วย เดี๋ยวมาดูกัน สมุนไพรต่างๆ ใช่ไหม

ไม่เกี่ยวอันนั้นไม่ต้องอันนี้คือยาที่ทำมาเป็นรูปแบบ
เดี๋ยวกลับมา ช่วงหน้าค่ะ เอาล่ะค่ะ

เราเปิดกันมา เพราะว่าคุณไปสนใจเรื่องอะไรอยู่เล่ามา
ผมไปสนใจเรื่องพออ้อย
กับเรื่องอบตตบกันวันนี้ อืม

แม่ค้าเชียร์ซื้อสังขทานราคา๑๙๙บาท
ก่อนขึ้นดูดวงพระย่านบางซื่อ

หนุ่มแล้วก็พ่ออุ้มสังกฐานกลับ
ตั้งใจไปถวายวัดอื่นเพราะมีธุระ

เพราะนี่เป็นสังขทานเวียน

เขาก็จะมีสังขทานเวียนนั่นแหละเข้าใจได้

ฉันก็เวียนคือเขาเป็นคนในนี่อยู่ใช่ไหมล่ะ
เป็นคนที่เก็บค่าใช้จ่ายหรือเปล่า

อีกหน่อยต้องชื่ออะไรปหกดอยอาสว
อันนั้นยังไม่แปลกพอ
นะเขาบอกได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กนะฮะผ่านแฟนเพจนะครับ
เรื่องมีอยู่ว่าเราตั้งใจมากราบสรีระสังขาร

ตอนแรกคือเราไหว้ท่านเรียบร้อยแล้ว

แล้วก็กำลังจะกลับนะฮะปรากฏว่าพอดีเนี่ยก่อนจะกลับพ่อเรามาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีพระท่านหนึ่งดูดวงได้แม่นด้วยนะเราก็ถามว่าใครบอกพ่อบอกว่าป้าที่ขายสังฆทานหน้าศาลาเนี่ยมีคนบอก
เราก็เลยไปถามว่าพระท่านไหนดูดวง

หลังจากนั้นเนี่ยป้าก็บอกว่าซื้อถังสังขทาน

ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นจ้า

ซื้อเถอะซื้อเถอะนะสังฆทานในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยเราก็ซื้อเอาละเราซื้อแล้วก็เดินขึ้นไปบนกุฏิเรารออยู่มาสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีท่านก็ไม่มาสักทีนะฮะ

อีกอย่างพระที่จะดูหมอท่านก็ไม่มา

เราก็เลยอุ้มถังสังกฐานลงไปด้วย

กะว่าจะไปถวายวัดแถวบ้าน
เราก็อุ้มลงมาป้าคนที่ขายสังขทานก็ปรีเข้ามาเลย

เราก็บอกว่าจะกลับก่อนเพราะเรามีธุระ

เอาไปได้ยังไงสังกฐานเวียน
จบเลยไม่แอปเลยนะคุณป้านะ

เราซื้อแล้วนะในราคาตั้ง๑๙๙บาท
ป้าเขาก็ระบุป้ายเรียบเขียนป้ายเรียบร้อยเลยเราก็ไม่ยอม
ก็ไม่พูดอะไรมากขึ้นรถกลับเอาออกมาเลย

คนขายทั้งมีผู้ส่วนเกี่ยวข้อง

แต่ควรให้ทำแบบจิตศรัทธาขนาดว่าอื่นเนี่ย
ยังทำแบบนี้เลยคุณป้าคนนี้มาขายระบุราคาเอง๑๙๙บาท
แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเป็นสังกฐานเวียนตอนซื้อด้วย
ผมคิดว่าซื้อราคานี้ก็ควรจะเป็นของผมถูกไหมครับ
ถ้าเกิดผมคืนให้ป้าไปก็คืนก็คือผมก็ไม่ได้บุญนะครับ

คืออันนี้จริงเข้าใจเขานะเพราะเขามีธุระรีบจริง

ป้าก็ต้องบอกสักนิดนึงตั้งแต่ซื้อ
คือจริงแล้วเป็น ถ้าเป็นภาษาละครพวกเราคือเป็นพร็อพ
พี่เอาจริงเดี๋ยวก่อนนะกำลังสงสัยสังขทานเวียนมีระบุตัวเลขด้วยเหรอ?

คืออย่างนี้อธิบายให้ฟังคือถังอันนี้อันนี้อาจจะแพงกว่า๑เก้าสิบเก้าบาท
หรือถูก กว่า อาจจะมีนู่นนี่นั่นหรือถูกอะไรก็แล้วแต่อาจจะนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บ

เดี๋ยวซื้อนี่ไปถวายพี่เหมียวหน่อย
เสร็จปุ๊บไปเจอพี่เหมียวจะเอากลับบ้านก็ไม่ได้เขาบอกไม่ได้

เวลาจะไปทำบุญที่วัดทีบางทีมีความคิดบางอย่าง

สังกระทานเวียนทุกคนใช้หมดเลยแล้วฉันจะเอาอันนี้ไหม

กลายเป็นแบบนี้หมดแล้วนะเพราะว่ากลายเป็นแบบนี้ พี่เหมียวรู้ไหมสังฆทานปัจจุบันเนี่ยบางวัดเนี่ยนะซื้อไปเนี่ย
บางทีเนี่ย คนพุทธอะก็อยากจะให้พระท่านได้ใช้ รู้ฮะแต่บางทีเนี่ยนะซื้อไปถวายปุ๊บนะอืม
โอ้โหกองเป็นภูเขานู่นน่ะไม่ได้ใช้หรอก ไม่ได้ไปทำเลยเลยไม่ได้เอาไปทำอะไร
คือ คือมีเหลือใช้แล้วก็น่าจะ ให้วัดที่ขาดแคลนได้ไหม ก็นอกจากแจกให้คนอื่นไปอะไรอย่างนี้
หลายคนก็เลยถามว่าเอ๊ะอย่างฉันอย่างนี้อยากจะถวายยาไปให้พ่อฉันซะหน่อย
ไปถวายพระท่านท่านพระท่านก็ไม่ได้กินยาแล้วพ่อคุณจะได้กินยาไหม
ทำบุญได้แล้วพระไม่ใช่ตู้ปรายศนีย์ นี่ไงเห็นไหม เขาก็

จะได้เอาไว้ใช้ประโยชน์ได้ด้วยอะไรแบบนี้ จะได้ไม่ต้องเอาของนี่ไปทิ้ง
จะได้ไม่ต้องไปเก็บเอาแต่ตังค์เข้าวัด
แต่มันผิด แต่จริงๆจะบอกว่า วัตถุประสงค์
มันเหมือนแบบไก่เกิดก่อนไข่ไข่เกิดก่อนไก่อะไรอย่างนี้
ไอ้ของข้างในมันมีวันหมดอายุด้วยนะคะ
มันไม่ใช่แบบว่าเอามาแล้วแบบวนได้เป็นปีเปล่า

ถูก เรื่องนี้รถเมย์จะไม่ยุ่งอีก ถูกต้องไปเราช็อปเสื้อกันหนาวกันดีกว่าค่ะ
ตั้งแต่ ช่วงที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าลมหนาวมาแล้วนะคะ

แล้วก็เมื่อกี้มีคุณผู้ชมหลายคนเขียนไลน์ส่งเข้ามาบอกเราว่า
จังหวัดนั้นเริ่มหนาวจังหวัดนี้เริ่มหนาวแล้ว
อย่างเมื่อวานนี้ค่ะที่บริเวณหน้าด่านพรมแดนอรัญญประเทศ
จังหวัดสะแก้วเนี่ยนะคะก็มีผู้ใช้แรงงานชาวเขมรจำนวนมากเลย
เข็นรถสองล้อลากเลื่อนบรรทุกกระสอบเสื้อกันหนาว
เป็นเสื้อผ้ามือสองจากฝั่งปลอยเป็ดประเทศกัมพูชา

เพื่อจะส่งขายในตลาดโรงเกลืออย่างคึกคัก

ก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้าชาวเขมรในตลาดโรงเกลือ
เริ่มสั่งซื้อเสื้อกันหนาวมือสองจากฝั่งปลอยเป็ดประเทศกัมพูชา

แล้วก็บอกว่าปีนี้เนี่ยอากาศในประเทศไทยจะหนาวกว่าทุกปีด้วย

เข้ามาซื้อเสื้อผ้ามือสองในตลาดโรงเกลือ
กว่า สองพัน ร้านค้าก็แห่กันขนเสื้อกันหนาวมือสอง
ที่ค้างสต๊อกจากปีที่ผ่านมานะคะ

ใช่บางร้านเขาก็ทำความสะอาดให้แล้วนะ
มีเหมือนกันแต่ว่าราคาก็อาจจะสูงขึ้นมานิดหน่อย
นี่นี่ไงนี่ไงขัดขัดขัด เออเนี่ยเห็นไหม

ก็ออกมาแขวนเอามาแบบว่าขายกันอยู่เต็มตลาดเลย
ก็ติดป้ายราคาขายปลีกตัวละ สามสิบ บาท

ส่วนใหญ่ก็เป็นเสื้อกันหนาวมือสองจากต่างประเทศค่ะ
ทำให้การค้าเสื้อผ้ามือสองในตลาดโรงเกลือ
ตอนนี้ก็เริ่มคึกคักหลังจากซบเซามาเกือบหนึ่งปีเต็ม
ปีที่แล้วก็จริงมันจะมีอยู่ช่วงนึง
ที่เขาดูแลเรื่องลิขสิทธิ์ต่าง

มันก็จะเงียบไป อะไรแบบนั้น ถูกต้องอะปีนี้ก็หนาวนะคะ ตัดป้ายออก เหลือเป็นคอเปล่า

ตอนเช้าลมหนาวมาแล้วเนาะแต่กลางวันก็ยัง

เหนือตอนนี้หนาวแล้วอีสานด้วยนะคะ
ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าในสมุนไพรซึ่งเป็นยาพื้นบ้านนะฮะ
แล้วก็อยู่ในยาหลายอย่างที่เราใช้อยู่เนี่ย

หมายถึงว่าปกติแล้วสมุนไพรมันจะมีโรคพวกนี้ไม่มี

แต่ตอนนี้ค่ะสมุนไพรที่ถูกนำมาใช้เป็นยาบำรุงร่างกาย
มาในอดีตการเลยแล้วอยู่คู่กับชาวเอเชียเลย
เอเชียเนี่ยจะใช้ไอ้ตัวนี้มาก มันชื่อเอริสโทโลคิกอะไรอะ
แล้วเขาก็จะมีมาจากเถาวันของพืชตระกูลอลิสโตโลเจีย

ไม่เคยได้ยินเลย รักษา เขาเอาไปรักษาโรคอะไรคะ
รักษาโรคมันอยู่ในยาหอม
ยาธาตุเนี่ยมีมีบางตัว
แต่เขาบอกว่าเมื่อวันที่เมื่อที่ผ่านมาเมื่อไม่นานนี้นะคะ
ทางประเทศไทยของเราเนี่ยได้บอกว่าตัวนี้เป็นยาอันตรายแล้ว

ไม่ใช่ไอ้ไคร้เกลือที่อยู่ในยาต่าง

เขาบอกว่าเนื้องอกมดลูกในตับเนี่ยก็เกิดจากไข้เครือได้
แต่โรงพยาบาลที่ไต้หวันเขาวิจัยแล้วนะฮะ
คือเกิดขึ้นได้รูปแบบที่กลายพันธุ์แล้วมันบ่งชี้ว่า

คือได้รับไอ้กรดตัวนี้ซึ่งอยู่ในไคร้เครือเข้าไปเนี่ย
มันไม่ใช่สมุนไพรของเราที่เดียวมันเอาไปใช้ทั่วโลกเลย
จากนั้นเขาก็ตรวจสอบตัวอย่างมะเร็งในตับในประเทศจีน
ตัวอย่างพบว่า สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีส่วนเชื่อมโยงไอสารประกอบนี้
ครับนะฮะเป็นมะเร็งในตับ
ทวีปอเมริกาเหนือก็มียุโรปมี หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยุโรปไม่ค่อยใช้
แต่เขาบอกว่านอกจากนี้นะคะกรดไอ้เนี่ยทำให้เกิดภาวะไตวาย

พี่อันนี้มันอยู่ในปริมาณหมายถึงว่าต้องใช้ติดต่อกันในระยะเวลา

เขาบอกว่าให้ประกาศว่าสมุนไพรคล้ายเครือ

แต่ว่าบางทีเขายังใช้อยู่แล้วก็อยู่ในยาหอมหลายตำรับ

เวลาจะใช้ให้ดูฉลากยาวว่ามันมีอะไรเป็นส่วนผสม
แล้วก็จะต้องเป็นยาที่ได้รับการผ่านการตรวจสอบ
ผ่านมาตรฐานมาแล้วก็ดูวันเดือนปีอะไรพวกนี้ด้วยการผลิต
คือเราก็อยู่ในสภาพที่เสี่ยงกันนะนะ
เพราะว่าเคยใช้มาตลอดไม่เป็น

พอใช้นานแล้วเป็นก็หลายตัวอยู่นะ
อันนี้เขาก็ประกาศมาแล้วเราก็คอยระวังกันนะท่านผู้ชม

ของผู้หญิงถึงทำให้มดลูกผิดปกติแล้วก็แท้งบุตรได้

ก็ใช้ก็เราก็ดูนิดหน่อยไง
บางทีถ้าเรารู้ตอนนี้คือไม่อยากจะใช้ยาเคมี

สมุนไพรก็มีแค่บางตัวมั้งหนูว่า

แต่นี่ผมกินมะขามแขกไม่เป็นไรใช่ไหม
เป็นยาระบายคุณไม่มีไม่มีมะขามแขกไม่เกี่ยว
คุณเป็นอะไรคุณถ่ายไม่ออกต้องกินมะขามแขก

สารสั่งจำคุกหนุ่มอิตาลี ยี่สิบสี่ ปี

คุณพระอะไรกันเนี่ย
เขาบอกชายชาวอิตาลีนะฮะถูกสารสั่งจำคุก ยี่สิบสี่ ปีคุณผู้ชมครับ
หลังจากจงใจมีเพศสัมพันธ์กับพวกเธอโดยไม่ป้องกัน
ตั้งใจอันนี้เรียกตั้งใจอะ
สำนักข่าวต่างประเทศได้มีการรายงานนะครับว่า
นายวาเรนติโนตันลูโตนะฮะเป็นนักบัญชีวัย สามสิบสาม ปีนะครับ
ถูกสารที่กรุงโลมตัดสินนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ให้ลงโทษจำคุกเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ปี
จากข้อหานะครับดังกล่าวนะฮะนั่นคือล่อลวงผู้หญิงหลายสิบคน
ผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์นะครับเป็นระยะเวลายาวนานเกือบสิบปี
ก่อนที่จะถูกจับกลุ่มในเดือนพฤศจิกายนนะครับปี สองพันห้าร้อยห้า
ตำรวจเชื่อว่าตลอดเวลานายตันลูโต
ใช้คำว่าชื่อตาลูโตจริงนะคุณผู้ชมครับ

เขาบอกว่ามีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงอย่างน้อยห้าสิบสามคน
ซึ่งเป็นเชื้อไวรัสก่อโรคเอสให้กับผู้หญิงถึงสามสิบสองคน
นอกจากนี้นะครับยังมีผลตามมาคือว่า
คู่นอนของหญิงในสามคนนี้
รวมถึงลูกวัยแปดเดือนของหญิงคนที่สี่

มีอะไรกับตาคนนี้แล้วไปมีอะไรกับสามี

แล้วก็คนอีกคนนึงเนี่ยมีลูกติดไปด้วย

ซึ่งก่อนหน้านี้ในการไต่สวนเมื่อเดือนมีนา
เหยื่อหลายคนให้การว่านายตะลูโต

ก่อนที่จะอ้างว่าตกหลุมรักพวกเธอ
แล้วก็โน้มน้าวพวกเธอนี้เธอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
โดยที่ไม่ป้องกันนะครับอ้างว่าแพ้ถุงยางอนามัยนะครับ
ทั้งนี้เหยื่อของตะลุโตนส่วนใหญ่เป็นนักเรียน

โดยเหยื่ออายุต่ำสุดคือ สิบสี่ ปี

นายตรุโตยังเคยคบหากับผู้หญิงพร้อมกันทีเดียวถึงหกคนด้วยกัน
นะครับขณะที่ผู้ชายคนนี้ซึ่งปิดปากเกี้ยมมาตลอด
สุดก็ยอมพูดนะครับในการพิจารณาคดีเมื่อปลายเดือนกันยายน

แต่อ้างว่าเขาไม่รู้ถึงผลที่ตามมาจากการกระทำของเขา

อยากจะผ่าสมองแล้วแหวะดูว่ามันเอาอะไรคิด
แก้ตัวแบบกะว่าจะได้รับโทษน้อยมั้ง
นี่คือเขารักษาได้เหรอคะเขาอยู่มาเป็นสิบปีเขายังไม่ไปไหน

ที่ผมเคยรู้เคยอะไรมาหรือได้มีการพูดคุยนะฮะ

คือมียาให้คุณกินสามารถอยู่ร่วมกับคนที่ไม่เป็นได้

เชื้อว่าอย่างนั้น แต่นี่เขาตั้งใจอะ

อันนี้ก็ไม่สมควรอันนี้ไม่ดี
เพราะว่าพอเขาป่วยขึ้นมาปุ๊บก็ต้องมีเรื่อง
ค่าอยู่ค่ายาค่ารักษาค่าอะไรกันไปก็ไม่
หนุ่มคะเหนื่อยเหรอคะ เหนื่อย

แห่ซื้อเสื้อเก้าคนละเก้าของพี่ตูน
ดี้แลมกันเยอะมากจริงเลยนะคะ
ต้องมีการผลิตเพิ่มด้วยแหละดูแล้วนะ
เราจะไปหาพี่ตูนบางจังหวัดจะบางจังหวัด เขาวิ่งเขาวิ่ง เดินไหม
คุณวิ่งไหมคุณได้แค่เดินไง

ฉันยังไปเลยของพี่แจ๋ว เดี๋ยวกลับมาครับ

คุณหนุ่มเหมือนแบบว่าข่าวพี่หมดแล้วใช่ไหม

ต้องบอกว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงาน
ที่โรงพยาบาลบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันค่ะ
ก็หลายคนให้ความสนใจมาเข้าคิว
รอซื้อเสื้อยืดคอกลมสีเทาจำนวน แปดพัน ตัว
ราคาตัวละ สองร้อย บาทค่ะ ในโครงการ เก้า คนละเก้า

ก็จัดจำหน่ายโดยโรงพยาบาลบางสะพานนะคะ
แน่นบริเวณพื้นที่ทั้งหมดเลยของโรงพยาบาล
ชาวบ้านก็มาเข้าคิวรอซื้อตั้งแต่หกโมงครึ่ง
แล้วก็รายได้ทั้งหมดหลังจากหาค่าใช้จ่าย
ก็จะร่วมสมทบทุนในโครงการเก้าคนละเก้า
เบตงแม่สายเนี่ยที่พี่เหมียวบอก

ไปเดินตามสักสองสามก้าวโอเคป่ะหนุ่ม
กลิ้งไหมกลิ้งสักรอบสองรอบอะไรอย่างนี้
เธอเห็นอ้วนอย่างนี้ฉันฟิตนะ

เลยค่ะ ไม่กล้าแล้วค่ะ

อันนี้ต้องบอกเลยว่าเงินรายได้ทั้งหมดหลังหาค่าใช้จ่ายเนี่ย
ไปช่วยโรงพยาบาลสิบเอ็ดโรงพยาบาลทั่วประเทศด้วยกันนะคะ

ทั้งไทยมุสลิมแล้วก็ไทยพุทธไทยจีนคนจีนด้วย
แต่พูดถึงสงสารคุณตูนเขาเหมือนกันนะเนอะ
ว่าเขาทำสิ่งดีเขาจะมีคนมาสวนเขานะ

ไม่รู้มันทำอะไรให้ประเทศชาติบ้างหรือยัง

คุณมิ้นท์ชะลิตาแล้วก็คุณมากกี้เขายิ้มสดใสเขาจะไป
เขาร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกระถิ่นที่จังหวัดลบบุรีมานะคะ
มิ้นท์ชาลิดามากกี้ราศีสองนางเอกคู่ซีเป็นเจ้าภาพ
ทอดกระถิ่นสร้างหอระคังต้องโด่งดังมากขึ้นแน่นอนเลยน้องสองคนนี้
ที่จังหวัดลบบุรีนะคะเพื่อนดาราหลายคนก็ไปร่วมงานก็อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญ

นอกจากนี้นะคะสองคนนี้เนี่ยก็ยังมีแบบว่าผู้ที่เข้าไปร่วมอีกก็มี
คุณตู่ปิยวดีนะฮะคุณแพงพิชาพัฒน์แหวนปวลิสาคุณบอมธนิน
และที่ขาดไม่ได้คือหวานใจทั้งคู่อย่างคุณภูผาเตชะนรงค์และป๊อก
คุณป๊อกนี่แหละฮะคุณป๊อกคุณป๊อกนี่แหละฮะ
โดยสองงานโดยงานนี้สองสาวเขาอยู่ในชุดสีขาวบริสุทธิ์
ดูสุภาพสวยงามพร้อมกับรอยยิ้มที่สดใสดูอิ่มบนอิ่มบุญอิ่มใจทั่วหน้าทุกคนเลยดูดี
แฟนรู้ข่าวก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างคับข้างเลยนะคะ
ก็สองคนนี้ก็ทั้งงานก็ดีนะความรักก็ดีเนอะ
ชื่นชมด้วยก็ขออนุโมทนาด้วยนะครับ
ก็ทางคุณพูดถึงคุณป๊อกแล้วเอาสักนิดนึงนะคุณป๊อกเนี่ยนะฮะ
ก็มีนักข่าวไปสัมภาษณ์นะบอกว่าพรีเวดดิ้งถ่ายเรียบร้อยยัง
บอกว่าน่าจะถ่ายต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ
แล้ว ก็ยังไม่ได้ ใช่ จะแต่งธันวาเนี่ยนะ

แต่ก็ไม่รู้ว่ากี้เขาจะยังไงนะครับส่วนเรื่องการ์ดนี่ก็เพิ่งจะสรุปไปไม่นานเอง
ยังไม่ได้อะไรเลยตอนนี้นะทุกอย่างก็เร่งอยู่เหมือนกันนะครับ
ตอนนี้งานก็ใกล้เข้ามาทุกทีตอนนี้จะสิ้นเดือนตุลาคมแล้วนะครับ
เหลืออีกแค่หนึ่งเดือนก็ตื่นเต้นนะฮะแต่เราก็ยังทำงานตลอดนะครับ
จริงแล้วมีงานมางานหนึ่งก่อนวันแต่งงานสองวันผมก็บอกว่าอย่ารับเลย
อ๋อเดี๋ยวตื่นเต้นอยู่อะไรอย่างนี้ จะรับเหรอ?
ส่วนเรื่องของชุดเนี่ยนะฮะชุดเนี่ยของผมจบแล้วของกี้ก็จบแล้วนะฮะ
รอรับรอแจกว่างั้นนะฮะผมว่าทุกอย่างมันก็เป็นไปตามแผนนั่นแหละนะครับ
อยู่ที่ดีเทลต่างนานาเท่านั้นเองหลังแต่งงานก็นักข่าวก็ถามบอกว่า
ก็ พอเขาบอกเขาเพิ่งดิวกับรายการหนึ่งไปแต่เป็นความลับยังบอกไม่ได้นะฮะ
ไม่รู้เหมือนกันอะไรอะ ก็มีรายการที่มีแต่รายการทุกรายการมี mentor หมด
ลืมไป มีหมดทุกรายการค่ะ

แต่เดือนที่จะเปิดนี่คือเดือนที่เขาแต่งงานแล้ว

เขาพูดมาเราก็อยากรู้
จี้คะศีรษะของคุณสื่อความหมายถึงอะไรคะ

ก็คือวันนี้ตั้งใจว่าก็อยากมีสวยนิดนึง

เยาวชนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
เขาก็ช่วยเหลือกันในบรรดาเพื่อน

สำหรับนักแสดงหนุ่มอเล็กซ์เลนเดลส์

เป็นศูนย์สิ่งแวดล้อมศึกษาประเทศไทย

สำนึกในการอนุรักษ์และสำนึกใน
ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล

ใช่ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม

เป็นสิ่งที่ยากที่สุดคือการหาผู้สนับสนุน
เนื่องจากว่าค่ายเราไม่ใช่กิจกรรม

โดยหนึ่งภาพมันต้องการ

ผมเป็นคนลุยหาผู้สนับสนุนมาตลอด
แล้วก็จะรู้ดีว่ามันเป็นอะไรที่เหนื่อยมาก
กว่าจะได้เงินไม่กี่แสนเพื่อพัฒนาเยาวชนและอนุรักษ์ทรัพยากรของประเทศเราเนี่ย
และสิ่งที่ผมเห็นว่าสำคัญยิ่งกว่านั้นคือการมีส่วนร่วมของสังคม
ขอบคุณหมากปรินแล้วก็คิมเบอร์รี่ที่เข้าใจถึงความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วย
น่ารักจริงเลย เขาน่ารักมากอะ
วันนี้คุณชมพู่อริยากลับมาทำงานเรียบร้อย กลับมาแล้ว
ก็ไปอัดรายการสามแซ่บคุณแม่ม้าก็เลยไม่ได้มาวันนี้ไง อ้าวเราไม่ต้องให้ให้นมลูกเหรอคะ
เขาก็มาเขาบอกเขาปั๊มนมด้วยก็มีรูปเนี่ยที่ล้างขวดนม
เอาขวดนมมาล้าง ข ใช่ใช่ เดี๋ยวนี้เขาปั๊มเก็บไว้ได้ วดนมนะ
แล้วก็นี่ไงเป็นคลิปเป็นคลิป
อันนี้คลิปวันนี้เลยป่ะฮะ วันนี้
พี่ยอดถ่ายไว้ใช่ไหมพี่ยอดช่างแต่งหน้าเนาะ

สิแต่ปั๊มนมแล้วก็ออกไปที่บ้านแล้วเดี๋ยวนี้

คือเรียกว่าทำหน้าที่คุณแม่อย่างเต็มรูป

ก็รับงานอย่างเดียวคือสามแซ่บใช่ไหม
ถูกต้องเนี่ยใครคิดถึงคุณชมพู่ก็ดูสามแซ่บได้เลยนะคะ

คุณกะละแมก็ฝากข่าวมานิดนึงว่าหนังสือแกคลอดแล้วนะ

เว็บล่มเลยหนังสือชื่อว่า
แคร์เช่นมิตรคือแคร์ แคร์ดูแลตัวเอง มิตรภาพแบบมิตรมิตรส
เขาจะไลฟ์การทำอาหารสุขภาพเขาน่ากินหมดเลย
แล้วก็เป็นของที่หาซื้อง่ายด้วยใช่ไหมฮะ

จริงคุณจะต้องชื่นชม แบบว่าเห็นดีเห็น ไม่อย่างนี้
งามกับความรักครั้งนี้ของพี่ม้า จะบอกคุณผู้ชมว่าอยากมีส่วน
ร่วมพรุ่งนี้คุณแม่ม้ามาก็ไลน์เข้ามา
ถามพี่ม้ากันเองสดในรายการเลยก็แล้วกัน ไม่ตอบหรอก อุ้ย
ไม่แน่ไม่แน่ เดี๋ยวก็อาย

มากที่สุด อย่าไปบอกอย่างนั้นไม่มีคนเขารู้ ไม่มีคนเขารู้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไม่มีไม่มีไม่มี เนี่ย เออมันชื่อเหมือนกันอีก อย่ามา ไม่มีจริง